คุณผู้ชมครับหลังจากทหารมีการควบคุมตัวสามผู้ต้องหาที่เตรียมก่อเหตุประทุษร้าย
บุคคลสำคัญทางการเมืองของรัฐบาลนะครับแล้วก็เตรียมการก่อเหตุวินาศกรรมในกรุงเทพมหานคร
ในช่วงของกิจกรรมสำคัญที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับทางด้านของวันนี้ครับ
ทหารก็มีการนำตัวทั้งสามคนนะครับมาส่งมอบให้กับตำรวจเพื่อเป็นการดำเนินคดีนะครับ
บรรยากาศล่าสุดจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณภาพิมลคังโรจน์ศักดาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ค่ะสำหรับการจัดเตรียมสถานที่นะคะ
ไว้รับตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนในคดีความมั่นคงที่ทหารนั้นจะมีการส่งมอบตัวให้กับตำรวจในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นได้มีการจัดเตรียมสถานที่ไว้พร้อมแล้วนะคะ โดยได้มีการแบ่งสถานที่เป็นสองส่วนค่ะ
คือส่วนหนึ่งคือบริเวณที่ด้านหลังของดิฉันนี่นะคะซึ่งเป็นห้องกระจกค่ะ
โดยในจุดนี้จะเป็นจุดสำหรับในการสอบปากคำผู้ต้องหาและอีกจุดหนึ่งคือที่บริเวณห้องศรียานนท์
ซึ่งจุดนั้นจะเป็นห้องแถลงข่าวค่ะ บรรยากาศภายในห้องศรียานนท์เวลานี้นะคะ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการจัดเตรียมสถานที่ไว้สำหรับรองรับการแถลงข่าว
ชี้แจงกระบวนการการรับตัวและพฤติกรรมรวมถึงคำให้การเบื้องต้นของจ่าสิบตรีประทินจันเกต
อดีตตำรวจตระเวนชายแดน นายพิษณุพรหมสอน และนายณัฐพล ณวันเร
ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดขอนแก่นฐานหมิ่นสถาบันเบื้องสูงและผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังการสืบสวนพบว่าจ่าสิบตรีประทินและพวกมีการโพสต์ข้อความในทำนองว่าจะมีการ
ก่อเหตุนะคะลอบทำร้ายบุคคลสำคัญของประเทศในช่วงกิจกรรมสำคัญซึ่งตามกระบวนการเมื่อทหารนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนมาส่งมอบให้กับตำรวจจะมีการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนมาไว้ที่ห้องกระจกซึ่งจะมีทีมแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจเข้าตรวจร่างกายบุคคลทั้งสามว่ามีอาการเจ็บป่วยหรือไม่
พื้นที่และในจังหวัดขอนแก่น แต่ถูกตำรวจทหารจับกุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อวันที่
ยี่สิบสาม พฤษภาคมปีที่แล้ว ซึ่งอัยการศาลมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม
ได้ยื่นฟ้องต่อศาลพร้อมตั้งข้อกล่าวหา สิบ ข้อหา
แล้วโดยคดีนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบพยาน
ส่วนนายพิษนุมีฉายาว่าแอนตี้หนึ่งหนึ่ง
และชอบโพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับการโจมตีทางการเมืองและสถาบัน
ซึ่งตามกำหนดการที่แจ้งไว้กับสื่อมวลชน
ผู้ที่จะมาชี้แจงรายละเอียดดังกล่าวนะคะ
จะเป็นพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และอีกประเด็นที่หลายฝ่ายจับตามองนะคะและก็ต้องการให้พลตำรวจเอกจากทิพย์
และพลตำรวจเอกศีวราชี้แจง คือการออกหมายจับพลตรีสุชาติพรหมใหม่
อดีตผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก ซึ่งเป็นคนสนิทของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
และเกี่ยวกับการออกหมายจับอดีตนายตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ที่ลาออกจากราชการไปก่อนหน้านี้
ว่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องและพัวพันกับขบวนการของนายสุริยันสุจริตพลวงศ์

และพันตำรวจตรีปรากมวารุณประภาอดีตสารวัตรกองกำกับการ
หนึ่ง กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
ในการแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงหาผลประโยชน์อย่างไร
แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ไม่สามารถเปิดเผยได้

เพราะหากเปิดเผยออกมานั้นอาจกระทบต่อรูปคดีค่ะ
ภาพิมลคังโรจน์ศักดาข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ